คุณผู้ชมครับในยุคหนึ่งที่เศรษฐกิจไทยมีปัญหานะครับ
เรามักจะคุ้นหูกับประโยคที่บอกว่าไม่มีไม่หนีแล้วก็ไม่จ่ายครับ
เป็นประโยคของคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรือง
นะครับเศรษฐกิจมีปัญหาทำให้เกิดภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวแบบชั่วข้ามคืน
แต่ว่าในวันนี้เศรษฐกิจไทยอาจจะไม่ได้ซ้ำรอยกับในอดีต
แต่ดูเหมือนกับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น
ความซบเซาของเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อหลากหลายอุตสาหกรรม
และหนึ่งในนั้นก็คือทีวีดิจิตอลนั่นเองนะครับ
ล่าสุดนี้ครับมีบางรายที่ต้องค่อยๆถอยออกไปจากอุตสาหกรรมนี้
จะไม่จ่ายเงินค่าประมูลทีวีดิจิทัลทั้งสองช่อง

โดยจะไม่จ่ายให้กับกสทช จนกว่าคดีนั้นจะถึงที่สิ้นสุดครับ
ยึดแบงก์การันตีได้นะครับถ้าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยครับกสทชจะต้องนำคดีไปฟ้องศาล จนกว่านะครับ
คดีหรือจะมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุด
ให้เราจ่ายนะครับในเมื่อยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้เหตุผลบอกว่าการที่ขอยกเลิกช่องทีวีดิจิทัลทั้งสองช่อง
เป็นเพราะว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.
ไม่สามารถดำเนินการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิทัลได้สำเร็จ
และไม่เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ทุกเรื่องครับ
เช่น การแจกคูปองทีวีดิจิตอล การประชาสัมพันธ์ และการติดตั้งโครงข่ายครับ
พี่หมดไปพันกว่าล้าน โอ้รายได้ไม่ต้องพูดถึง
ดิจิทัลตอนนั้นน่ะปีแรกเดือนละสามล้านยังไม่ถึงเลยค่ะ ทั้งปีเราได้เงินอยู่ไม่ถึงสามสิบล้าน
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยทีวีนั้นมองด้วยนะครับ
มองว่ากสทชควรจะเร่งพิจารณาการระงับจ่ายค่าประมูล
อนุญาตทีวีดิจิทัลรอบที่ สาม

ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่ามีผู้ประกอบการอีกหลายราย
ที่ต้องยุติการออกอากาศแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ
ส่วนกรณีที่ไทยทีวีฟ้องร้องต่อสารปกครอง
เพื่อขออำนาจสารคุ้มครองการเรียกเก็บหลักทรัพย์ค้ำประกัน
แบงค์การันตีที่ทำไว้กับธนาคารกรุงเทพ
ศาลนัดไต่สวนนัดแรกวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
สำหรับขั้นตอนการยึดแบงค์การันตีธนาคารกรุงเทพ
ชี้แจงว่ากสทชสามารถจะขอยึดแบงก์การันตีได้
เงื่อนไขที่ตกลงไว้กับธนาคาร
โดยทำหนังสือส่งให้ธนาคารตามขั้นตอนครับ
จากนั้นธนาคารจะส่งหนังสือไปยังไทยทีวี
เพื่อขอชำระเงินตามที่กศธชร้องขอ
หากไทยทีวีไม่ยินยอม สามารถทำหนังสือแจ้งกลับมาให้ธนาคาร
ระงับการจ่ายแบงก์การันตีได้นะครับ